พอเราจัดอาหารที่มันเป็นอาหารทะเล
โดยเฉพาะพวกกุ้งหอยเชลล์ใช่ ไหมคะหรือปูพวกครับ
ในความรู้สึกเขาก็รู้สึกว่าเป็นอาหารที่สุขภาพดี

แล้วตัวหอยเชลล์เนี่ยจะมีข้อดีคือไขมันที่เป็นตัวไขมันอิ่มตัวเนี่ยค่อนข้างน้อย

เพราะฉะนั้นมัน ก็เป็นอาหารที่เรียกว่าทานได้เลยที เดียว ครับHealthy
สมควร ใช่
เวลาที่เราออกแรงเนี่ยโดยปกติเวลากล้ามเนื้อที่ออกแรง

แต่พอเราทำให้มันช้าลงการหดตัวมันก็ยิ่งมากขึ้น

เพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนบริเวณ นั้นทำงานหนัก มากขึ้น เพิ่มมาก ขึ้น ห้า หก เจ็ด แ
เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง